หนาวแบบนี้ผมจะพาไปดูบรรยากาศหนาว
เพราะว่าการสัมผัสหนาวต่างจังหวัดนะครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็ง

มากมองเห็นทะเลไกลทะเลหมอก
ทะเลหมอกจุดนี้นะครับจะพาไปที่ภูลังกาจังหวัดพยาว
เวลานี้ครับแสงยามเช้าและเลือดนะครับทะเลหมอกแบบนี้แหละฮะ

อยากไปไหมครับวันหยุดแบบที่จะถึงนี้นะ สวยงาม
คือสวยเหมือนภาพในโปสเตอร์มันภาพวาดเลย
ภูลังกานะครับทะเลหมอกยามเช้าปกคลุมบริเวณหุบเขา
ท่ามกลางอากาศหนาวเย็นบนยอดดอยภูลังกาจังหวัดพยาวครับ
สวยงามยิ่งนักสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยว
ที่มาสัมผัสบรรยากาศหนาวตระดูพร้อมสูดอากาศ
บริสุทธิ์ให้ฉ่ำปอดสูดเปื้อนเปื้อนเปื้อนนะครับ
อิจฉาคู่เมื่อกี้จังเลยได้นั่งทานกาแฟอยู่ตรงเมื่อกี้

ชมทะเลหมอกที่ติดอันดับหนึ่งในสิบของประเทศ

เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาช่วงฤดูหนาวแบบนี้แหละครับ
ไปต่อนะครับที่จังหวัดจันทบุรีเอ้าแย่ง
เลือกเลือกเลือกเลือกนะฮะ
สอบถามเจ้าของร้านฮูหยินขายส่งเสื้อผ้ามือสองก็บอกว่า
ทำธุรกิจขายส่งเสื้อผ้ากระเป๋ามือสอง
โดยสินค้าส่วนใหญ่จะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น เข้ามาทางตลาดโรงเกลือจังหวัดสระแก้ว
และนำมาขายให้พ่อค้าแม่ค้ารายย่อย รับไปขายต่ออีกทอด
เป็นความสุขที่ได้แย่งกันนะฮะภาพที่เห็นนะฮะ
ก็เตรียมกันแล้วนะครับในการขายเสื้อกันหนาวนะครับ
ก็ต้องเตือนกันหน่อยนะเรื่องของการซื้อเสื้อกระหนาวมือสองนะฮะ
ต้องค่ะแล้วก็ช่วงสองวันที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีเนี่ยคุณผู้ชมอากาศมันก็เริ่มเย็นลง
ครับ ครับ แล้วก็บรรดาพ่อค้าแม่ค้าอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็มามากวาดมาซื้อเสื้อผ้ามือสองเอาไปขายกันด้วยนะคะครับ
คนที่ซื้อกลับไปนะฮะก็ต้องเอาไปซักให้สะอาดหน่อยนะครับ
แล้วก็ไปตากแดดหน่อยนะครับ แล้วถึงจะมาใส่กันนะฮะ เออใช่ ใช่ ครับ อืม ครับผมบางรายเอาไปต้มด้วยนะ ต้ม น้ำหนึ่งน้ำสอง น้ำบางคนก็มี สะอาดสวยแล้วก็เป็นแฟชั่นแบบว่าญี่ปุ่น